แอมไซยาไนด์ เฮ้ย คุณผู้ชม คือข่าวการเมืองอาจจะมามาแรงๆช่วงนี้แต่แอมไซยาไนด์ ไม่แผ่วนะ เอามีอะไรอะ ค่ะ

คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าบิ๊กโจ๊กจะไปศาลเพื่อขอให้ศาลออกหมายจับ
สารบอกเอ้ยมันเป็นพฤติกรรมเดียวกับอดีตสามี อดีตสามีอย่างนั้นไปออกหมายเรียกรู้ไหมออกหมายเรียกใคร

คือคือตำรวจมองว่าทนายพัฒน์มีส่วนในการอำพลางหลักฐาน

โหคุณผู้ชมตกใจไหม ผมมาตกใจ เมื่อสักครู่นะครับที่เห็นใบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านไปเองเลยไปศาลเองจะไปขออนุมัติหมายจับ
หลังจากพบหลักฐานที่ตำรวจเชื่อว่าทนายพัฒน์ถือเป็นบุคคลใกล้ชิดกับแอมที่มีพฤติการเดียวกันกับพันตำรวจโทวิทูล

รองผู้กำกับอดีตสามีแอม นะครับ ยังไงครับท่าน
คือตำรวจบอกมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออยู่เบื้องหลังการจัดฉากยักย้ายหลักฐานเพื่ออำพลางคดี
ในกรณีกระเป๋าและทรัพย์สินของก้อยนะเมื่อกี้น้ำแข็งพูด
ที่ส่งไปให้ผู้หญิงที่เพชรบุรีน่ะจะอำพลางคดีนะมันเป็นหลักฐานทางคดีนะ
แต่สารยกคำร้องครับสารบอกท่านรองก็คือบิ๊กโจ๊ก
ทดลองไปให้ตำรวจออกหมายเรียกแทน ตำรวจกองปราบปรามก็เลยจึงออกหมายเรียก
เพื่อติดต่อให้นางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์หรือทนายพัฒน์ทนายความของแอม
มาพบเพื่อรับทราบข้อเก่าหาคุณผู้ชมตกใจไหม เนี่ยครับ
ข้อหาที่ออกหมายเรียกก็คือ
ช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษ

ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิด
หรือจัดฉากอำพลางหลักฐาน

พอมาเห็นข่าวนี้เมื่อวานแบบเย็นเกือบจะค่ำแล้วนะ
หัวลุก ใช่เอาแล้วไงเอาแล้วไงทนายพัฒน์
นายพัฒน์ นึกว่าจะมีส่วนแล้ว
แต่ว่าอันนั้นคือตำรวจเขาเห็นว่ามีหลักฐานนะ

ตำรวจติดต่อไปหาทนายพัฒน์ตอนทุ่มหนึ่งเมื่อคืน

วันนี้ตำรวจจะออกหมายเรียกทนายพัฒน์
อย่างเป็นทางการไปอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมคดีนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่ทนายพัฒน์ที่โดนหมายนะ
มีคุณระพี พี่ชายคนสนิทของก้อย อ้าวพี่ระพี

ล่าสุดก็โดนหมายสารในข้อหามินประมาทครับ

พี่ระพีชำนาญเรือพี่ชายคนสนิทของก้อย
เปิดเผยล่าสุดเลยบอกว่าได้รับหมายสารนะครับ
จากทนายของแอมยื่นฟ้องหมินประมาท
จากกรณีที่ไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง

ซึ่งผู้ต้องหากล่าวหาว่าเป็นการปั่นหัวตำรวจ

โดยทนายความของแอมยื่นฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
พี่ระพีบอกโอ้ชิว

เนื่องจากข้อมูลที่เปิดเผยเป็นเรื่องจริง

ซึ่งหากผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อเก่าหา
คุณระพีบอกว่าจะพาญาติผู้เสียหาย
ไปคัดค้านการประกันตัวกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ

ต้องเขยิบพื้นที่ข่าว